จังหวัดนครราชสีมาจัดการแข่งขันคนหัวล้านไถนาย้อนรำลึกวิถีชาวนาในงานห่มผ้าพระใหญ่ยาวกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรจัดขึ้นที่วัดบ้านเมืองคงในตำบลคูขาดอำเภอคงเป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีย้อนอดีตเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนเพื่อรำลึกถึงวิถีชาวบ้านที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นยังมีกิจกรรมทอดแหสุ่มปลากลางสายน้ำการโปรยทาน
จากบนกระเช้าสูงกว่า ห้าสิบ เมตร สร้างเสียงฮือฮาพร้อมสร้างสีสันเรียกรอยยิ้มให้กับชาวบ้าน ด้วยเงินปัจจัยโปรยทานกว่า หนึ่งแสน บาท ช่วงเย็นมีกิจกรรมทำบุญกับพุทธศาสนิกชนเสริมสิริมงคลวันพระใหญ่ เสริมดวงเสริมสิริมงคลด้านการเงิน การงานสุขภาพ อีกทั้งไฮไลท์สำคัญคือกิจกรรมแห่ผ้าห่มพระสอพระรอบสระน้ำหน้าบริเวณวัดก่อนจะนำมาห่มพระพุทธรูป รูปปั้นปางมารวิชัยสีขาวขนาดใหญ่
ความยาวผ้าห่มพระอยู่ที่กว่า สองร้อย เมตร เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลกับผู้ที่มาร่วมงาน และผู้ที่เข้ามากราบไหว้ในโอกาสต่อไปด้วย